ที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยครับผู้ชายคนนี้เข้าป่าไปหาน้ำผึ้ง
ปรากฏว่าถือคบเพลิงไปด้วยฮะมันมีจังหวะหนึ่งที่
ไม้คบเพลิงเนี่ยร่วงตกพื้นแล้วมีแต่ย่าแห้งไงไฟลุกพลึบ
ลามมาติดตัวก็หนีหนีหนีไปติดอยู่บนหน้าผาสูงเป็นร้อยเมตรลงไม่ได้
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันพาตัวลงมาอย่างปลอดภัยฮะ
ทีมกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน แล้วก็พร้อมกับชาวบ้าน
นำทางปีนขึ้นเขาหาชาย ตกหน้าผา สาเหตุจากการหาน้ำผึ้ง
คนป่วยเขาปีนออกมาเอาเองแล้ว คนป่วยเอาเองมา ตึงตึงตึงไว้ก่อนนะพี่
โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะคะ ใช่ครับ

สูงประมาณร้อยเมตรความชัน ตึกสามสิบกว่าชั้นนะฮะ
ผู้ที่ไปติดอยู่บนหน้าผาสูงนั่นก็คือนายสุชนกลีบแก้วอายุ สี่สิบแปด
ช่วยลงมาได้เดี๋ยวลองดูนะฮะ
ข้าวที่เขากินเมื่อกี้ในข้าวกล่องเห็นไหม
คือกินด้วยความหิวเพราะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไม่มีข้าวไม่มีน้ำตกถึงท้อง

ติดเป็นวันตั้งแต่เย็นเมื่อวาน
และเห็นไหมตามเนื้อตามตัวมีรอยผุพองเนี่ยฮะ แผล ไฟลวก โอ้โฮแผลเต็มเลย อื
คือเจ้าตัวเนี่ยถูกไฟลวกก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอดไปซ่อนอยู่ที่หน้าผา

ทำยังไงดีล่ะก็เลยรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ

กู้ชีพกู้ภัยมีทั้งจากสุราชจากพัทธลุง

มีเจ้าหน้าที่จากป่าไม้ด้วยเป็น ร้อยนาย ค่ะ

ชาวบ้านที่เชี่ยวชาญเรื่องการปีนเขา
แล้วยังมีหมาด้วยครับ
หมาชื่อว่าเจ้ากาแฟมันแสนรู้มาก

แล้วคุณเห็นไหมสังเกตตรงนี้เห็นไหมฮะเมื่อกี้

นั่นคือควันไฟที่คบเพลิงตก
แล้วไฟลุกไหม้พื้นไหม้ย่าแห้ง

นี่ไง แล้วเจ้าตัวไปไหนได้ล่ะ
นั่นสิ ปีนลงมาเองไม่รอดแน่เลย
เพราะว่ามันสูงมากแล้วมันเสียวมากด้วยนะครับ
เขาเข้าป่าไปหาน้ำพึ่งตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวาน
กับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่านายปริญญาครับ

ตัวนายสุชนคนนี้ปีนขึ้นไป
เห็นแล้วโอเคเห็นรังพึ่ง
จังหวะนั้นมันมีกิ่งไม้หักลงมา

เพราะว่าต้องไล่ฝูงพึ่งด้วยเกิดพึ่ง มาต่อย ค่ะ

คบเพลิงร่วงจากมือพอดี

ตรงนั้นก็ไฟตรงนี้ก็หน้าผา

และช่วยได้ช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานะฮะ
พาตัวลงมาได้อย่างปลอดภัยและเรียบร้อย

เจ้าตัวยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่เลยนะครับ

ไม่กล้าขึ้นไปยอดยอดผา
ไปหาน้ำพึ่งเพียงคนเดียวแบบนี้อีกแล้ว
แผลต่างก็ต้องรักษาตามอาการ
ตอนนี้ส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยครับ
ไฟมันลามติดเตียนที่หมอมาอยู่ ไตหน้าป้าไปเลย ไฟมันลุกลุกดึงไฟมันแบบดึงมันมันใจ ครับถึงมีความรู้สึกยังไงมั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเนี่ย ขอบคุณตุกตุกไอ้ตุกด้วยดูกับตุกอันเลยครับ ที่มาช่วยผมครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ
จุดเกิดเหตุที่เห็นหน้าผาสูงเมื่อกี้นี้คือ

อำเภอทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช

คดีนะคะเอาจริงโชคดีมาก